ที่จังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชมครับรักแท้ในโลกออนไลน์มีอยู่จริงไหม
ผมเห็นหลายคนเขาเจอกันแล้วเขาก็แต่งงานมีลูกมีเต้าไปก็เยอะ
แต่ไม่ใช่กับเธอคนนี้ เซลล์ผู้หญิงคนนี้รู้จักกับแฟนผ่านโซเชียลมีเดีย
คบหาดูใจกันสุดท้าย ถูกซ้อม ถูกซ้อมถูกหลอกสูญเงินไปหลายแสนบาท
แล้วก็ยังขโมยรถของเธอไปเรียกค่าไถ่คุณผู้ชมดูคนคนรักกันทำกันนะครับ
คุณเอนามสมมุติเป็นผู้เสียหายนะนำหลักฐานนะครับออกมาร้องทุกข์กับสื่อมวลชน
บอกเล่าให้ทีมข่าวฟังว่านะครับเธอรู้จักผู้ชายคนหนึ่งผ่านโลกออนไลน์เมื่อต้นปี
จากนั้นคบหาดูใจกันแล้วตกลงปลงใจแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันเลย
คุณผู้ชมเมื่อมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง หลังจากนั้นเธอลงทุนนะครับ
ซื้ออุปกรณ์นะครับเกี่ยวกับช่างแอร์มาให้จะได้เอาไว้ทำมาหากินกันหาเงิน
แต่ฝ่ายชายไม่สนใจจากนั้นไม่นานนะครับก็ขอเงินนะครับ
เปิดแผงพระเป็นเป็นเป็นแผงพระเครื่องออนไลน์นะคุณผู้ชมสุดท้ายก็เจ๊ง
ช่วงเปิดแผงพระออนไลน์แปลกมากครับฝ่ายชายเนี่ยไม่ยอมให้เข้าไปดูไลฟ์เลย
ด้วยความสงสัยสงสัยเธอเลยบุกไปบุกไปดูเลยไปเจออุปกรณ์เสพยาอยู่ในห้องครับ
หลังจากนั้นทะเลาะกันเรื่องเงินตลอดถึงขั้นฝ่ายชายลงมือทำร้ายเธอ
จนสลบไปก็มี ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาทะเลาะกันแรงครับ
แรงจนฝ่ายชายกระชากกุญแจรถแล้วขับรถของเธอนะรถของเธอ
แต่ขับหนีไป จากนั้นมีนะฮะ คือลักษณะการทำงานเป็นขบวนการเธอบอก
ถ้าไม่หาเงินมานู่นนะรถจะส่งออกไปชายแดนแล้วนะ
นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงโทรมาด้วยบอกว่าไปเจอรถเธอนะแล้วส่งรูปมาให้ดู
แต่ต้องโอนเงินมาหมื่นนึงนะถึงจะบอกพี่กัดนะครับ
เธอก็บอกโอ้โหนี่ต้มตุ๋นกันชัดเนี่ยคุณเอเล่าต่อบอกว่า
เธอทำทุกวิถีทางเพื่อจะตามรถคืนมาโดยเฉพาะการประกาศตามหารถในโลกออนไลน์ครับ
กดดันจนฝ่ายชายเนี่ยเอารถมาคืนให้แต่ก็ไม่วายนะครับยังขู่นะครับ
ขู่ก่อนจากว่าถ้าแจ้งตำรวจแล้วเขาต้องติดคุกนะออกจากคุกเมื่อไหร่นะ
จะฆ่าให้ตายนะครับบทสนทนาตรงนี้นะครับ
แม่มีคลิปเสียงด้วย คุณผู้ชมฟังไหมฟังหน่อยฟังหน่อย กูเกลียดมึงมึงก็คอยดูดิถ้ากูติดคุกมาเมื่อไหร่มึงกูออกมาเมื่อไหร่บ้านมึงพังแน่เผาบ้านมึงแน่กูไม่ได้ติดนานหรอก
คุณเอฝากไปถึงอดีตแฟนนะบอกว่าของที่เคยเอาไปจำนำ
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมพระเครื่องของอย่างอื่น
เงินสดอีกสองแสนบาทเอามาคืนเธอด้วย
ไม่งั้นจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับฟังอีกทีฟังอีกที
ก็คือตบตีเราทำร้ายร่างกายเราล่าสุดก็คือตีเราจนสลบไป
ค่ะ อืมหลังจากนั้นครับ
ก็คือทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการแย่งแย่งกุญแจจากมือเราไป
แล้วก็ขับรถหนีไป หนูอยากให้เขาเอาเงินหาเงินมาคืน
ตั้งแต่เขามาอยู่กับหนูตั้งแต่แรกจน จนเลิกกัน
ก็คือวงเงินอยู่ประมาณสามแสนบาทที่หนูได้
พฤติกรรมของเขาแอบโอนเงินจากโทรศัพท์เราไปใส่บัญชีเขา
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนูให้เงินเขาไปถ่ายทอง
แล้วเขาไม่เอาไปถ่ายแล้วเขาก็หายไปเลย
ก็คือหาเงินมาคืนเราที่เอาของเราไปทั้งหมด